ที่เชียงใหม่มีเหมือนกันเด๊ะเลยคุณทัศนัยก็คือลูกขี้เมาติดเหล้า
ขู่ขอเงินแม่ถ้าแม่ไม่ให้ก็จะทำร้ายร่างกาย
แต่เชียงใหม่นี้จบไม่สวยนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
พยายามทำร้ายร่างกายแม่แม่คว้ามีดมาป้องกันตัว
แทงลูกชายของตัวเองจนเสียชีวิตเลยค่ะ
พลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็ต้องมาสอบปากคำนางปรียาการลักษณ์วัยห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ที่หน้าร้านทำลูกชิ้นขายส่งตึกแถวที่ถนนวังสิงคำซอยหนึ่งตำบลช้างม่อย

นางปริยาคนนี้เนี่ยก่อเหตุแทงนายฉัดชัยขันจันแสงวัยสามสิบปี
ลูกชายแท้ของตัวเองจนตาย
นางปริยาก็ให้การรับสารภาพนะคะบอกว่าตัวเธอเองส่งลูกเรียนจบมสามกศน.
แต่พอลูกเรียนจบแล้วเนี่ยไม่ยอมทำการทำงานแถมยังติดเหล้าค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็มาขู่ขอเงินหลายครั้ง
ถ้าไม่มีเงินให้ก็จะทำร้ายร่างกาย
ทุกครั้งที่ให้เงินไปไม่เคยเอาไปทำอะไรอย่างอื่นนอกจากซื้อเหล้าเลย
ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะแทงลูกชายจนเสียชีวิตเลย
ซึ่งระหว่างที่ตำรวจสอบปากคำนะ
เธอก็เล่าไปร้องไห้สะอึกสะอื้นไป
คือตำรวจเห็นเองตำรวจก็ยังสงสารนะ
เหตุการณ์สะเทือนใจมากคือตำรวจก็ยังไม่อยากจับคือนั่งคุยก่อน
คือแม่ก็ยังช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือไม่มีแม่คนไหนอยากจะฆ่าลูกหรอกเอาจริง
ต่อให้ลูกทำผิดแค่ไหนไม่มีแม่คนไหนอยากฆ่าลูกด้วยมือตัวเองค่ะ
ซึ่งนายอำนาจเจริญประสบสุขเจ้าของร้านนะคะที่เป็นนายจ้างของแม่
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายมักจะมาดื่มเหล้า
แล้วก็มาขู่ขอเงินแม่ไปกินเหล้าประจำเลยเห็นบ่อยมาก
ก่อนหน้านี้ก็มาทำร้ายแม่หลายครั้งแล้วจนกระทั่งบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ตายเดินมาหาแม่ที่กำลังทำงานอยู่ด้วยนะ

พังประตูเข้ามาหาแม่เลยจะมาเอาเงิน

จากนั้นพอเริ่มจะลงไม้ลงมือค่ะแม่ก็คว้ามีด
แล้วก็แทงเข้าไปบริเวณชายโครงด้านซ้าย
ตัดคั่วหัวใจพอดีลูกเสียชีวิตคามือค่ะ

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ต้องคุมตัวแม่ไปนะคะ
ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะมากนะ
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเห็นใจแม่จังเลย
คือไม่มีแม่คนไหนหรอกที่อยากทำร้ายหรือว่าอยากฆ่าลูก
นี่เพิ่งฆ่าลูกไปกับมือตัวเองแค่นี้
หัวใจก็แบบแทบจะแหลกสลายแล้ว

ทั้งที่มันเป็นการป้องกันตัว

ถูกต้องไม่ป้องกันตัวก็ไม่รู้ว่าแม่จะตายไหม
กำลังจะบอกว่าถ้าแม่เขาไม่ป้องกันตัว
อาจจะถูกลูกทำร้ายถึงขั้นกับเสียชีวิตก็ได้
แล้วถามว่าหลายคนก็เลยบอกว่าอยากให้กฎหมายเข้ามา
มีส่วนช่วยเหลืออะไรในเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม

แล้วสุดท้ายพ่อแม่ป้องกันตัวจนลูกตาย เยอะมาก มันมีหลายเหตุการณ์แบบนี้นะ ที่ผ่านมาเราอ่านข่าวแบบนี้บ่อยคือพ่อทะเลาะกับลูกลูกจะทำร้ายพ่อพ่อป้องกันตัวยิง
ตายก็มีสุดท้ายคนที่เป็นพ่อแม่ก็ต้องถูกดำเนินคดีแต่ว่าก็ต้องให้ตำรวจเขาพิจารณาตามมูลเหตุที่มันเกิดขึ้นก็หวังว่ากฎหมาย
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วกันนะครับ